ในการแก้ไขระบบการเดินรถให้เสถียรมากขึ้นนะครับ
ด้วยการเปลี่ยนระบบวิทยุสื่อสาร

แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์กรองสัญญาณเพิ่ม
แล้วก็เตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชัน

ปิดตัวกันวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงาน
หนึ่งในระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่

สามารถนำพาไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็ว
ยืนยันจากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่ม

และเพื่อให้การบริการการเดินทางของประชาชน

มหานครและปริมณฑลได้มากยิ่งขึ้น
รับดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว

โดยเฉพาะเส้นทางส่วนต่อขยายช่วงแบริ่ง

ซึ่งขณะนี้ได้ก่อสร้างเส้นทางเดินรถแล้ว

ขนส่งรถไฟระดับโลกที่เข้ามา
ปรับปรุงระบบอาณัติสัญญาณที่เชื่อมต่อกับ

โดยจะเริ่มทำช่วงวันหยุดยาวนี้

ผลกระทบจากปัญหาที่อาจเกิดขึ้น
ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

จะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้

เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการบริการขัดข้อง
แม้ว่าจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้บ้าง
และรีบแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้า เราก็เร่งทั้งผู้บริหารระดับสูงทั้งพนักงานบริษัทร่วมกันทำงานอย่างเต็ม
นะครับ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อจะให้ติดตั้งตัววิทยุตัวใหม่เนี่ยจากเดิมที่เรากะว่าจะใช้ตุลาเนี่ย ให้แล้วเสร็จในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า
จากสามเดือนมาเหลือแค่ สามสี่ วันเนี่ยนะครับ
คือมันก็เป็นงานที่เร่งรัดมาก

นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการให้บริการ
ก็อาจจะมีมีกระตุกบ้าง

จะได้รับความสะดวกในการใช้บริการเช่นเดิมนะครับ

โดยพร้อมเปิดให้ดาวน์โหลดใช้งานได้ในเดือนสิงหาคมนี้